ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยที่เราเล่าข่าวไปว่ามีคลิปที่บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่จริง
ที่สถานที่รับเลี้ยงเด็กที่หนองปลือชนบุรี
พี่เลี้ยงเด็กเนี่ยจับเด็กชายสิบเดือนมาเขย่าเขย่าแล้วก็เนี่ยเหมือนกับจะทิ้งลงไปกับพื้นเลยด้วยซ้ำ

สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการกับสถานรับเลี้ยงเด็กนี้นะคะ
เขาไม่ได้ขออนุญาตเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วพี่เลี้ยงเด็กคนนี้ก็ต้องโดนข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
เพราะว่าพฤติกรรมในการทำเด็กตัวเล็กแบบนี้ค่ะสิบเดือนและเขย่าเขาแรงขนาดนี้
ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่โอ้โหหัวใจสลายไปฝากเอาไว้ก็ไว้ใจสถานที่
ไว้ใจพี่เลี้ยงเด็กสุดท้ายมาทำกับลูกเรา

แขนขากระดูกกระเดี้ยวนี่ยัง

ตีไปหน่อยนึงกระดูกก็แทบหักแล้ว
จริงค่ะ คลิปนี้ความยาวประมาณสัก หก วินาที เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้ถูก ครับ
ตำรวจชุดสืบสวนเชิญตัวนางสาววิไลพร
ทดแทนอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นพี่เลี้ยงที่ก่อเหตุที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ
นำตัวมาสอบสวนแล้วนะคะ
ตนาทำร้ายเด็กก็พูดทั้งน้ำตาค่ะ
บอกว่าจริงแล้วอุ้มมาจะให้เด็กนอน

ไม่ได้มีเจตนาทำร้าย

บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานที่สถานรับเลี้ยงเด็กมาปีนึงแล้วนะคะ
แล้วก็ ระหว่างสอบปากคำ นางสาว วิไลพรก็เครียด แล้วแล้วใน คลิปนี่ เป็นตัวพี่ ใช่ไหมฮะ
บางครั้งก็ร้องไห้ออกมาพูดไปร้องไห้ไปอยู่แบบนี้ค่ะ

ครับแล้วแล้วในคลิปนี่เป็นตัวพี่ใช่ไหมฮะ ครับแต่เราก็ไม่ได้มี ใช่ค่ะ
เด็กสิบเดือนเขายังนั่งไม่ได้หรอกคุณเขียนมาสอน

แล้วก็ยกเหมือนยกเหวี่ยงเอาไปนอน
บอกไม่รู้มีใครถ่ายคลิปคือ

รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองปลือค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทวุฒิพงศ์สมใจบอกว่าตอนนี้เนี่ยแจ้งข้อหานะคะพี่เลี้ยงเด็กคนนี้
ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าตัวก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วรอผลการตรวจร่างกายจากแพทย์นะคะ
ถ้าระบุผลตรวจมาว่าเด็กปกติดีก็จะแจ้งข้อหาเดียว
แต่ถ้าเด็กอาการหนักขึ้นก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมค่ะ ในเบื้องต้น ท่านผู้กำกับหนองปลือเนี่ยท่าน ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับพี่เลี้ยงนะฮะที่ปรากฏในคลิปทางโรงพยาบาลกำลังตรวจ ตรวจร่างกายของของของเด็กนะฮะ ครับ ถ้าผลผลการตรวจร่างกายที่ที่มากกว่านี้ก็จะมีการ
สืบจากคลิปแล้วเราตามคดีให้ท่านแล้ว
ดูให้ครบครับท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็ลงพื้นที่ไปดูเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะครับ
เพราะวันนี้ท่านนายอำเภอบังละมุงก็ไปกับทหารไปกับตำรวจด้วย
ไปที่สถานที่รับเลี้ยงเด็กที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานเลยนะค่ะนะฮะ
แจ้งให้ปิดบริการทันทีเลยนะครับตำรวจก็จะดำเนินคดี
กรณีเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ
ส่วนคนนี้ก็คือนางนางสาวรสรินริหัดหรือว่าครูดาว
อายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้
ที่ชื่อว่าสถานรับเลี้ยงเด็กอุ่นลักษณ์นะครับ
ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วตามที่ตำรวจสพนปลือเขาแจ้ง
ข้อหาเปิดสถานที่รับเลี้ยงเด็กโดยไม่ได้รับอนุญาต

บอกว่าเธอเนี่ยเปิดรับเลี้ยงเด็กมาสี่ปีแล้ว
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่หนองปลือประมาณสองปี
ปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแลทั้งหมด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนนะฮะ
เรื่องต้นก็ได้แจ้งผู้ปกครองให้ทราบแล้วว่า

แล้วก็จะติดต่อขอทำใบอนุญาตจนแล้วเสร็จ
เดี๋ยวจะมาเปิดให้บริการใหม่
ใครสนใจก็ขอเชิญไปใช้บริการใหม่ได้

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในสถานที่ของตนเองนั้นก็ต้องขอโทษ
ที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนนางอรุณรัศมีบุญเกิดนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ
สวัสดิการสังคมของเทศบาลเมืองหนองปลือ
บอกว่าครูดาวเคยติดต่อมายังเจ้าหน้าที่
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
เมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดนะคุณเขียนมาสอน

มาติดต่อขอข้อมูลว่าจะไปเปิดสถานรับเลี้ยงเด็ก
จะต้องขอข้อมูลแบบไหนถึงจะทำการขออนุญาตอะไรยังไงได้
แต่ตั้งแต่นั้นนะหายเงียบไปเลย

มาปรากฏเป็นข่าวอ้าวเปิดแล้วเหรอ
มีเด็กอยู่ตั้งเกือบสามสิบคนนะฮะ
แล้วโดยปกติแล้วถ้าเอาแบบถูกต้องเลยนะ

ถ้ามีเด็กเกินหกคนต้องมีใบอนุญาต
และเด็กหกคนต้องมีพี่เลี้ยงหนึ่งคนคือหนึ่งต่อหก
แต่สถานที่ของครูดาวเนี่ยมีเด็กอยู่สามสิบคน
มีพี่เลี้ยงแค่สองคนโอ้โหสองนี่คือรวมครูดาวด้วยนะ
เท่ากับว่ามีพี่เลี้ยงคนเดียวคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ

โดยสถานที่แห่งนี้ครูดาวเรียกเก็บเงินจากผู้ปกครองเด็ก
เดือนละ สามพันถึงสามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคนนะครับ

น้องวัยสิบเดือนเด็กในคลิป
เจ้าหน้าที่บอกว่าพาไปตรวจร่างกายแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเช้าเพราะเกรงว่าจะมีปัญหากระทบกระเทือนด้านสมองนะครับ
เนื่องจากถูกเขย่าอย่างแรงแรงเขย่าเนี่ย
มันก็ทำให้เนื้อสมองกระแทกกับกระโหลกศีรษะของเด็กได้
ได้รับการกระทบกระเทือนได้นะครับ
เพราะว่าเส้นเลือดในสมองของเด็กเล็กแค่สิบเดือน

ก็เกรงว่าจะมีโอกาสจะฉีกขาดนะฮะ
โอกาสมันเกิดขึ้นได้มากกว่าผู้ใหญ่นะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าน้องภูมิปกติดี

แต่มีอาการตื่นกลัวตลอดเวลา
กลัวคนแปลกหน้านอนสะดุ้งแล้วก็ซึมด้วย
แพทย์ก็เลยให้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลวังละมุงหนึ่งคืน
เพราะว่าตอนนี้น้องมีอาการตัวร้อนแล้วก็มีไข้
จากการที่ไปเยี่ยมเมื่อเช้านี้นะคะที่วอร์ดเด็กโรงพยาบาลบางละมุง
ก็ได้พูดคุยสอบถามกับทางผู้ดูแลเด็กที่เป็นพยาบาลนะคะ
ก็ได้ความว่าหลังจากที่ฉีดสีสแกนสมองเด็ก
เพื่อดูความผิดปกติจากการที่เด็กถูกเขย่าอะไรนะคะ
ก็ปรากฏว่าเป็นผลที่น่าพอใจเด็กพ้นขีดอันตรายนะคะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
แต่ว่าอาการโดยทั่วไปตอนนี้คือพ้นขีดอันตรายแต่ก็ยังมีไข้สูงอยู่
ตอนนี้ก็คือรักษาอาการไข้อยู่ค่ะ อืมเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เข้าไปเยี่ยมนะคะ

ข่าวของเราก็บอกว่าก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร
แม่เด็กเล่าว่าตอนนี้น้องภูมิยังกลัวกลัวคนค่ะภาวะคน
แต่ก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ เริ่มอยากเล่นอยากคลานตามภาษาเด็กอะค่ะ
แม่ของน้องก็บอกว่าให้ลูกไปอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กแห่งนี้ไม่ถึงเดือนนะคะ
เช้าวันที่สองเมษายนครูดาวบอกว่าเลี้ยงน้องภูมิไม่ได้แล้ว
เพราะว่าอายุไม่ถึงขวบนึงผิดกฎ แต่จากนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ส่งคลิปให้ดู
ตอนแรกโกรธมากที่เห็นลูกตัวเองร้องไห้แทบขาดใจอะค่ะ ครับ
หลังเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่นัดให้ไปคุยกัน
ครูดาวบอกว่าเดี๋ยวดูแลค่ารักษาให้แล้วก็จะคืนเงินค่าเลี้ยงดู หนึ่งพัน บาทจาก สามพันห้าร้อย บาทที่จ่ายไป

ใช่เดี๋ยวคืนเงินให้ส่วนหนึ่ง
คุณแม่ของน้องก็บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจให้ลูกไปที่นี่เพราะว่าเห็นว่ามีเด็กหลายคนนะคะ
เด็กคนอื่นก็โตแล้วน้องภูมิเป็นเด็กที่เล็กที่สุดปกติเวลาไปส่งลูกชายครูดาวให้ส่งแค่ข้างหน้านะไม่ยอมให้แม่เข้าไปข้างในเลยนะคะ
แล้วเวลาไปรับลูกเห็นรอยบ่อยเป็นรอยขีดขวนตามตัวมีรอยแผลบ้างอะไรบ้าง
พอถามครูครูก็อ้างว่าอ๋อเด็กล้มล้มไปโดนขอบโต๊ะอย่างนี้ค่ะ
แต่คุณแม่ก็สังเกตว่าช่วงหลังเนี่ยน้องก็เริ่มซึมเริ่มภาวะเริ่มไม่เล่นกับใคร
ส่วนพี่เลี้ยงที่ก่อเหตุตอนแรกที่เห็นคลิปแม่บอกโกรธมากนะคะ
พอเวลาผ่านไปก็พอเข้าใจว่ามันอาจจะเครียดอาจจะกดดัน
เพราะว่าครูดาวปล่อยประละเลยให้พี่เลี้ยงคนนี้คนเดียว เพียงลำพังเลยดูแลเด็กเกือบสามสิบคนนะคะ ครับ อืม
ลูกเราซึมลงก็จะมีรอยเล็บรอยขีดขวนรอยจ้ำแต่เราคิดว่าลูกเล่นกันเด็กเล่นกัน
แล้วก็วันที่สิบหกก็มีรอยแผลที่หัวเหมือนแตกเหมือนจะโน เออแล้วก็เราก็ไม่คิดอะไร
เขาก็เราก็ถามเขาว่าน้องล้มหัวฟาดขอบโต๊ะหัวล้มแบบโดนขอบโต๊ะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา
เพราะว่าลูกเราคงสน ใช่ค่ะ แล้วก็น้องก็ซึมเศร้าแบบคือน้องตอนกลางคืนอะน้องนอนภาวะเหมือนคนฝันร้ายอะ
ทุกคืนร้องแล้วอุ้มยังไงก็ไม่ยอมคือมันยาวนานมากคือน้องภาวะฝันร้ายซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนอะ
ใช่แล้วก็มีแบบคือยายขนาดยายแท้เขากลับมาจะเล่นเขาก็ไม่เล่นเขาไม่เข้าหาใครทั้งนั้น
คนเพื่อนบ้านบริเวณก็ว่าน้องภูมิมาเปลี่ยนไปเพราะเขาจะเล่นด้วยน้องภูมิก็ไม่เล่นกับเขา
จากที่น้องภูมิเป็นคนล่าเริงเล่นยิ้มตลอดเวลา ก็ไม่เล่นซึมลงหงอย
พอไปส่งโรงเรียนเขาก็แบบ เขาก็แบบ เหมือนดึงคอเสื้อเราร้องไห้ไม่อยาก
แต่เราแม่ก็ไม่ได้คิดเอกใจคิดว่าเออเหมือนเด็กทั่วไป
คนเป็นแม่ก็โกรธนะคะแต่คือสำหรับตัวหนูอาจจะคิดว่าภาวะของความเครียด
คือที่ได้ข่าวมาคือครูดาวจะไม่ค่อยอยู่บ้านชอบทิ้งภาระ
เด็กสามสิบคนยี่สิบกว่าคน
หนูว่าน่าจะเป็นภาวะความเครียดร่วมด้วยมากกว่าเขาถึงทำแบบนี้
คนเดียวดูแลเด็กสามสิบคนเนี่ยนะ
ฉี่ทั้งกินข้าวทั้งนอนหลับทั้งเดินทั้งคลานมัน
เด็กนี้เหนื่อยนะแค่คนเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ
แต่มันก็ไปทำร้ายเด็กแบบนี้ไม่ได้ไง
ใช่จะอ้างความเครียดไม่ได้นะจริงแล้ว
ทีนี้ครูดาวเนี่ยลักลอบเปิดแบบไม่ถูกต้องแล้วนะคุณเขียนมาสอน

คนผู้ปกครองเสียตังค์ สามพันห้าร้อย ต่อเดือน

ลองคำนวณดู สามพันห้าร้อย คูณ สามสิบเนี่ย แสนห้าพัน บาทต่อเดือนนะ

ทีนี้เนี่ยเขาก็สั่งปิดนะคะ
ที่บ้านหลังนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูอีกครั้งบ้านอุ่นลักษณ์ครับ
อย่างไม่มีกำหนดก็เลยเงียบเหงาอะค่ะ
ลักษณะของบ้านประมาณสักร้อยตารางวาอยู่ในซอยชัยพรวิถี สิบเอ็ด ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี

ด้านหน้าไม่มีรั้วมีเหล็กกั้นประตูเอาไว้
ด้านหลังก็มีรั้วกั้นรอบ

หลังบ้านมีสไลเดอร์อยู่สองตัว
มีราวตากผ้ามีผ้าขนหนูมีเสื้อมีอะไรตากอยู่
แล้วก็ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่มีผู้ปกครองไปหาครูดาวที่บ้านด้วยค่ะ

ทีมข่าวของเราก็เลยขอคุยด้วยหน่อย
มีรอยขีดขวนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเด็กสน
แต่ก็เหมือนกับน้องภูมิคุณแม่ก็บอกว่ามีรอยขีดขวนตลอดเลยเวลากลับบ้าน

เนี่ยค่ะเด็กอายุสี่ขวบก็มีรอยขีดขวนเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวก็ถามเพื่อนบ้านชื่อว่านางสาวติ๊กนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเห็นคลิปตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นพี่เลี้ยงคนนี้นะ
เพราะพี่เลี้ยงคนนี้ปกติร่าเริงไม่มีทีท่าว่าจะก่อเหตุได้
แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะความเครียดความกดดันจากครูดาว
เจ้าของสถานที่เลี้ยงเด็กมากกว่าลองฟังเสียงเพื่อนบ้านดูค่ะ
เคยเห็นเจ้าตัวเขาเองเลยที่เขาไปรับเด็กกลับมาจากโรงเรียนอะนะ
อ่าปูดาวค่ะคือ ทุบหลังเด็กอะเลี้ยงคนอะ
สะพายกระเป๋าอยู่เขาลงจากรถแล้วก็ทุบหลังเด็ก
เคยเห็นนะนะเอาแค่เห็นเองนะ
แล้วก็เขาตัวเขาเองเขาไม่ค่อยอยู่กับเด็กเท่าไหร่หรอก
ไม่ค่อยมาเลี้ยงมาอะไรหรอกเขานานนานทีก็จะเห็นเขาเลี้ยงอะ
แล้วก็มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ว่า
ลูกน้องเขาออกมาซื้อของแล้วเขาไม่ได้ปิดบ้าน
เด็กเดินออกมาเนี่ยเดินออกมาจากที่นู่นเดินข้ามมาอยู่ตรงเนี้ย
เกือบโดนรถสิบล้อเหยียบแล้วก็พวกพี่ก็ช่วยไว้
ช่วยเอาไปส่งครูดาวก็ยังไม่รู้เรื่องนะไม่มีใครอยู่ได้
คือเขารับสมัครรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กตลอดนะ
แต่ว่าเดือนเดือนนึงก็เห็นเปลี่ยนอยู่หลายคนอยู่ไม่มีใครอยู่ทน
เพราะหนึ่งเขาบ่อยครั้งที่มีปัญหาเขาจะเดินมาที่เนี่ยเดินมาแล้วก็แบบ
พูดว่าพ่อแม่เด็กว่าพี่เลี้ยงมั่งอะไรอย่างนี้มาให้ฟัง
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับรู้จะบ่ายเบี่ยงจะเดินเข้าไปในบ้านไม่ค่อยไปฟังกับเขา
เขากรี๊ดใส่เด็กเขากรี๊ดแข่งตอนช่วงที่เด็กร้องเสียงดังอะไรร้องอยู่ในบ้าน
เขาเขาเอาไม่อยู่แล้วอะตัวเขาอะเขาจะกรี๊ดแข่งกับเด็กเลย
อันนี้ได้ยินประจำเพราะว่าลูกห้องอาจจะมาแจ้งก็มาบอกว่า
พี่เนี่ยตรงข้ามไม่ไหวเลยผมนอนไม่ได้เลย
ครูเขาไม่คือเขาไม่ห้ามเด็กไม่อะไรเลยอะเขาเด็กเสียงดังแต่เขากลับกรี๊ดใส่เด็กอะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็ทำปิดกำแพงปิดอะไรมิดชิดเนี่ย
ไปเห็นเขาไม่ได้ว่าเขาทำอะไรกับเด็กบ้างแต่จะพยายามเฝ้าดูอยู่เหมือนกัน
ถ้าฟังจากที่ทาง เพื่อนบ้านของครูดาวเล่าให้ฟังเนี่ย
ด้วยสภาวะจิตใจแบบนี้อารมณ์แบบนี้ไม่น่าเปิดสถานรับเลี้ยงเด็ก

ใช่แล้วค่ะก็อย่างที่ บอกล่ะว่าจากการตรวจสอบมันไม่ได้มาตรฐานจริงครับ
เพราะว่าเขาก็เลยกำหนดไงว่าเด็กกี่คนต่อคนดูแลกี่คน
จะได้ดูแลทั่วถึงพอดูแลไม่ทั่วถึงแบบนี้มันก็เกิดปัญหา
ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็มาออกรายการ
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะพูดถึงมุมในเรื่องของกฎหมายด้วยนะ
ว่าบทลงโทษจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะลองฟังดูค่ะ
นายเอกเล่าให้ฟังหน่อยค่ะตกลงเรื่องราวตั้งแต่ต้นที่รับเรื่องจนกระทั่งถึงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
คือตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีของเจ้าที่ตำรวจครับ
เพราะว่ามันมีหลายข้อหาที่เกี่ยวข้อง
คืออย่างแรกเลยก็ต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันมีการทำแบบนั้นกับเด็กจริงไหม
แม้ว่าถ้าเมื่อกี้ดูในในภาพข่าวเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายเด็กเขาแค่จับวางอาจจะแรงหน่อย
แต่ถ้าในความรู้สึกของเด็กวัยสิบเดือนเนี่ยก็ถือว่าแรงนะ
ซึ่งในทางกฎหมายเองในกรณีแบบนี้ก็ต้องดูให้ชัดว่าเขาเจตนาที่จะทารุณกรรมเด็กหรือเปล่า
เพราะการทำแบบนี้ทำให้เด็กได้รับอันตรายต่อจิตใจและร่างกายด้วย
คือเด็กมีอาการหวัดภาวะมาตลอด โดยที่แม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ซึ่งคำอธิบายของพี่เลี้ยงก็คือก็แล้วแต่ว่าเขาจะพูดให้การแบบไหนถูกไหมคะ

ส่วนคนที่จะมาชี้ได้ว่ารักษณะแบบนี้เหมาะไม่เหมาะ

จริงในคลิปเนี่ยมันก็เห็นแล้วนะว่ามันเหมาะหรือมันไม่เหมาะ
มีกฎหมายดูแลไว้ค่อนข้างจะรัดกลุ่มมาก
การจะลงโทษเด็กเนี่ยกฎหมายเขียนเอาไว้เลยว่าห้าม
ห้ามลงโทษเด็กการลงโทษเด็กนี่เป็นไปไม่ได้เลย
อันนี้ไม่นับถึงว่าเนอร์เซอรี่เนี่ยได้รับการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับสิทธิ์ในการลงโทษเด็กของคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้ปกครองไม่มีเลย
คือตามกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ยพ่อแม่ลงโทษเด็กได้เพราะมีกฎหมายให้อำนาจทำได้
ครูพี่เลี้ยงอะไรก็ตามไม่มีกฎหมายให้อำนาจทำได้อีกต่อไปแล้ว
การเอาไม้ไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยแล้วพันไม้ไว้เนี่ยพันเชือกไว้เนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้
ตอนนี้โดนขี่ข้อหาค่ะพี่เลี้ยง
คือตอนนี้มันโดนตามพรบคุ้มครองเด็กเรื่องของการทารุณกรรมเด็กทำร้ายร่างกายจิตใจเด็ก
ซึ่งโทษมันแค่สามเดือนไม่ได้โทษหนักอะไรมาก

โทษปรับมีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ประเด็นก็คือต้องดูว่าน้องคนนี้ต้องรักษากี่วัน อา
ถ้ารักษาเกิน ยี่สิบ วัน ก็อาจจะเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกาย
ให้ได้รับอันตรายสาหัสได้ โทษก็จะหนักขึ้นไปอีก อืม ค่ะ
แล้วต้องมีฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายอะไรเพิ่มไหมคะ?

จนถึงตอนนี้คุณแม่อะไรไปให้ปากคำหมดแล้ว

ตอนนี้ยังต้องการหลักฐานอะไรเพิ่มอีกไหม?
เราต้องสอบพยานทั้งหมดกี่คนหรือเฉพาะคนที่เป็นผู้ถ่ายไว้เท่านั้น
ต้องมีเพื่อนบ้านไปไหมคะเพื่อที่จะบอกว่าคือมันมีน้ำหนักมากแค่ไหน
แค่ไหนหรือตัวคลิปกับเจ้าของคลิปคนถ่ายพอแล้ว
เท่านั้นก็พอรับฟังได้แล้วว่ามีการตีเด็กจริง
ข้อโต้แย้งของพี่เลี้ยงเขาที่เราเห็นในข่าว
อันนี้มีผลกับคดีมากน้อยแค่ไหนคะ
ทุกคนมีสิทธิโต้แย้งครับแต่ว่าเด็กเจ็บจริง

จะเห็นภาพชัดเลยว่าทำไมต้องสแกนสมอง

สภาวะในยุคปัจจุบันฮะ
จากอกพ่อแม่จากบ้านเราก็หวังกับโรงเรียนเนี่ย